มีกลุ่มคนเขาออกมาจัดกิจกรรมคัดค้านการแก้ไขมาตรา ร้อยสิบสอง
อีกกลุ่มหนึ่งก็ออกมาต่อต้านการจัดกิจกรรมของคนกลุ่มนี้
เกือบจะปะทะกันนะฮะไปดูครับ
เรื่องการเมืองคือการเมืองได้แล้วก็ได้ไปไม่
เราไม่แอนตี้อะไรทั้งสิ้นนะคะ
เราเรื่องสถาบันอย่างเดียว
เสียงข้างมากมาป้าต้องให้สิทธิ์คนที่เขาได้เสียงข้างมาก อ้าวแล้วแล้วแล้วฉันว่าไหมฉันว่าอะไรไหมเนี่ยว่าอะไรไหม ไม่ได้ว่าก็รักเหมือนกันสถาบัน แล้วฉันว่า
ไปแล้ว
หลังก็เดือดขึ้นเดือดขึ้นเสียงดังขึ้นนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าตลาดเจ้าพรมครับ

คือต่างฝ่ายเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขารักสถาบันนะฮะ
แต่ว่าบางมุมมองอาจจะแตกต่างกัน
กรยานีจูปรางหรือว่าป้าอายุทยาครับ

ก็คือฝั่งที่ใส่เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง
จัดกิจกรรม แฮชแท็ก เซฟ หนึ่งหนึ่ง
ขณะที่มีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งครับแถวนั้นแหละฮะ

บางคนก็จะใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดเป็นสีแดง
ชูเสื้อสีแดงเดินมาคัดค้าน

สองฝั่งบนถนนนะฮะตรงจังหวะนั้นหวาดเสียวมากเลยโต้เถียงกัน

ศรีอยุธยาเนี่ย ทั้งในเครื่องแบบแล้วก็พี่น้องประชาชนแถวนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยกันห้ามปรามจับแยกออกจากกัน
อายุทยาบอกว่าตัวเองพร้อมกับพี่น้องคนอายุทยา
และจังหวัดใกล้เคียงรวมตัวกันจัดกิจกรรมนี้
เพราะว่าพักก้าวไกลมีแนวนโยบายจะแก้ไขมาตรา ร้อยสิบสอง อย่างชัดเจน
และการที่พักก้าวไกลชนะเลือกตั้งเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

เพราะมาจากเสียงของประชาชนเกือบ สิบห้า ล้านเสียง
แต่ขอคัดค้านได้ไหมล่ะในนโยบายที่จะมีการแก้ไข
และอาจนำไปสู่การยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย

ก็จะพาคนไปรวมตัวกันคัดค้านที่กรุงเทพด้วย
ลองฟังป้ากัลยานีหรือว่าป้าอายุทยาครับ
แต่เราเห็นด้วยกับการที่เขาเป็นเสียงข้างมาก
เขาต้องได้จัดตั้งรัฐบาล
แต่ไม่เห็นด้วยกับที่จะมายกเลิกมาตรา ร้อยสิบสอง ของพี่น้องประชาชนชาวไทย
และอย่าเหมาว่า สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยเป็นเสียงข้างมาก
ทั้งหมดมีการเลือกตั้ง สามสิบเก้า ล้านกว่าเสียง
เอาสิบสี่ล้านไป สิบสี่ล้านเสียงเอาไปลบมันจะเหลือเท่าไหร่ เอ่อ

ที่เห็นกันด้วยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ที่ไม่ต้องการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วก็แสดงออกในวันนี้
และนี่คือจังหวะที่สองฝั่งประจันหน้ากันครับ

ปกป้องสถาบันเดินขบวนมาในฝั่งเสื้อสีเหลือง
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยก็ออกมาชูเสื้อสีแดงบ้าง
ตะโกนตีเกราะเคาะไม้อะไรต่าง

เนี่ยฮะก็มีการประจันหน้ากันแบบนี้

ไม่อยากให้มีการปลุกปั่นกระแสแล้วไปโยงการเมืองนะฮะ
เพราะเอาจริงแล้วเข้าใจว่าคนอายุทยา

แต่ก็อยากจะให้ฟังมุมมองหรือความรู้สึกของคนที่เขาคิดเห็นต่างด้วย

ของพี่น้องประชาชนที่เขาออกมาต่อต้าน
แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการจัดกิจกรรมของกลุ่มที่ออกมา
เริ่มรณรงค์แฮชแท็กเซฟร้อยสิบสองนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักช่วงพฤศจิกายนปี หกสาม ครับ
พฤศจิกาตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่
ป้าอายุทยาเคยปะทะเจอเจอกับนายทิมพิธาริมเจริญรัฐ
นี่ครับในวันเดือนปีดังกล่าวฮะ
ตอนนั้นเนี่ยนายทิมพิธาสสจากก้าวไกล
เดินทางไปพบประชาชนที่วัดใหญ่ชัยมงคล
มีการโต้เถียงกันนานกว่า ยี่สิบ นาที
ก็มีตำรวจมาควบคุมดูแลสถานการณ์
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปก็ไม่ได้เกิดความรุนแรงใดนะฮะ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ที่เกิดขึ้นครับ